มาดูประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์
ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์บอกทำไมต้องขายความโป๊ะ
อันนี้ที่เขาพูดนะและที่เป็นดราม่าร้อน
เขาโพสต์แบบนี้คุณผู้ชมดิฉันอ่านตามเลยนะคะ
บอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่ามหาวิทยาลัยที่มีชื่อคำว่าธรรม
จะตกต่ำได้ขนาดนี้น่าอาณาจจริงค่ะ
อันนี้จากโพสต์ของดรเสรี

ใช่ค่ะทีนี้ไปดูภาพกันคุณผู้ชม
ภาพนี้เป็นภาพการคัดเลือกผู้นำเชียร์
เป็นโครงการนะคะคัดเลือกผู้นำเชียร์ของทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รุ่นที่ เจ็ดสิบ
อันนี้เป็นวีดีโอจะเฉลยให้คุณผู้ชมเห็นตั้งแต่แรกแล้วแหละเห็นไหม
ว่าคือผู้หญิงข้างบนจะใส่บอดี้สูตร

ผู้ชายถอดเสื้อแบบนี้
แต่พอถ่ายออกมาแล้วเป็นโปสเตอร์ออกมาแล้ว
คือไม่รู้นี่ว่าจะใส่อะไรก็ตามแต่ถ่ายออกมาแล้วมันเหมือนโป๊ะ
เขาโพสต์ภาพโปรโมทกิจกรรมการคัดตัว

เจ็ดสิบสาม เนี่ย พอถ่ายออกมาแล้วไม่ไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลย
คุณแล้วเดี๋ยวมันจะมีภาพเดี่ยวแต่ละคนอีกนะ
เป็นนักศึกษาชายนักศึกษาหญิงลักษณะผู้หญิงเหมือนกับไม่สวมเสื้อด้านบน
คือเห็นหัวไหล่นะคะผู้ชายก็เหมือนกับเปลือยท่อนบน
ภาพเนี่ยมันค่อนข้างหวือหวาที่ออกมาแบบนี้
ดังนั้นเราจะถามคุณผู้ชมค่ะ
เห็นภาพแบบนี้แล้วคิดอย่างไรรู้สึกยังไง
มันโป๊เกินไปไหมหรือว่ามันเป็นศิลปะก็ดูสวยดี
คิดมากไปหรือเปล่าส่งมาบอกกันได้
ถ้าเป็นแฟชั่นของนายแบบนางแบบปัจจุบันในหน้าร้อนอะไรอย่างนี้

แต่นี่คือถ้าขึ้นพาดหัวว่าเป็นการคัดเลือก
ใช่ไหมผู้นำเชียร์หรือเชียร์ลีดเดอร์เนี่ย

คุณอาจจะตั้งคำถามไงว่าเอ๊ะทำไมต้องถ่ายแบบนี้
มันสื่ออะไรเดี๋ยวเราจะบอกคุณผู้ชมให้
แต่ว่าตอนนี้ส่งข้อความมาก่อนไม่ว่าจะเป็นไลน์หน้าจอก็ได้นะคะ

หลังจากที่ภาพนี้มีการแชร์ไปค่ะ

มันมีทั้งเห็นด้วยมีทั้งไม่เห็นด้วย
บางคนก็บอกว่ามันดูไม่เหมาะสมนะ

แต่บางคนบอกว่าก็ดูอาร์ตดีออก
ดูศิลปะดีออกดูเป็นศิลปะดีออก
แล้วเขาก็ไม่ได้เปลือยจริงไม่ได้โป๊จริง
ด้วยการใส่เกาะอกในการถ่ายภาพ
ท่อนล่างของนักศึกษาผู้หญิงก็ดูสิใส่กางเกง
อันนี้คืออีกความคิดเห็นฝากฝั่งหนึ่ง
ทีนี้ค่ะเรามาดูกันบ้างว่าทำไม
ถึงต้องถ่ายภาพสื่อออกมาลักษณะนี้

เขาบอกว่าภาพชุดนี้มันเป็นแคมเปญโปรโมท
ทำร่วมกันกับแคมเปญของยูรีพอร์ตของยูนิเซฟ
เป็นเรื่องของความคิดเห็นเกี่ยวกับสิทธิเด็กและเยาวชนในไทย
กันยายนนี้ค่ะวันเยาวชนแห่งชาตินะคุณผู้ชม
แล้วภาพของน้องผู้นำเชียร์เนี่ย

เหมือนกับรุ่นพี่เขาก็มาถ่ายโปรโมทนะคะ
มีแนวคิดที่ว่าเปิดเผยตัวตน
ต้องการสื่อว่าให้ทุกคนยอมรับในสิ่งที่เราเป็น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่างหน้าตาสีผิวอะไรก็ตาม

มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้
แล้วก็พร้อมที่จะแสดงความสามารถต่าง
ให้ทุกคนเห็นว่ามีคุณค่ามากกว่ารูปลักษณ์ภายนอก
เลยจะแสดงออกผ่านภาพถ่ายชุดนี้
ก็คือเปิดเผยตัวตนเปลือยทุกความคิดนั่นเอง

ส่วนทางฝากฝั่งของนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ศูนย์รังสิตที่ปฐุมธานี

เพราะทีมข่าวขับรถไปตระเวนดูเลยนะ
ป้ายแบบนี้ขึ้นเป็นคัทเอาท์ทั่วอยู่ทั้งมหาวิทยาลัยเลย
เราก็ไปถามนักศึกษาว่ารู้สึกยังไง
เพราะว่าที่นี่เขาก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่เสรีทางความคิด
นักศึกษาคนหนึ่งบอกว่าไม่เห็นด้วย
กับกรณีที่ภาพเชียร์ลีดเดอร์มาถ่ายลักษณะเหมือนกับเปลือยอกแบบนี้

ไม่น่าจะมีภาพแบบนี้มาอยู่ในมหาวิทยาลัย
น่าจะมีภาพที่สร้างสรรค์มากกว่า

แล้วก็เห็นว่าไม่เหมาะสมที่เอาภาพแบบนี้มาติดเอาไว้
คิดว่าภาพนี้มันเหมือนกับเปลือยอก
แม้ว่าจะมีเสื้อผ้าก็น่าจะให้เห็นเสื้อผ้าบ้างก็ยังดี

ติดป้ายโปรโมทในมหาลัยเนี้ยค่ะ
หนูอยากให้แบบว่ามีเสื้อผ้าปกปิดแบบเราเห็น
แบบว่ามันเซฟเราอยู่หน่อยค่ะ

หนูรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะไปทางโป๊เปื่อยไปหน่อย

คืออยู่ในขอบเขตอยู่ในรั้วมหาลัย
อยากให้ดูแบบว่าเรียบร้อยกว่านี้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามไปทางแพทย์หญิงอรพันธ์โภชนุกูล
รองอธิการบดีฝ่ายการนักศึกษาฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะ
ก็ทราบว่าตอนนี้มีการประชุมหารือถึงเรื่องนี้แล้ว
นี่ คุณผู้ชมส่งมาก็บางคนก็บอกว่าไม่ควรอย่างยิ่งไม่เหมาะสมกับสถานภาพเป็นกิจกรรมของสถานศึกษา
หน้าจอถ้าเป็นสถาบันการศึกษาก็ไม่เหมาะครับคือเรื่องนี้ถือว่าโซเชียลเสียงแตกจริงนะ

หรือเกินงามโป๊หรือไม่โป๊นักวิชาการหลายท่านออกมาวิพากษ์เรื่องนี้นะ

แล้วก็บอกว่าต้องดูที่เรื่องของสถานภาพด้วยมีความเหมาะสมหรือเปล่าคือเป็นเรื่องภายในของธรรมศาสตร์

แต่ว่าตอนนี้คนภายนอกกำลังเสียงแตกกันอยู่
ใช่ค่ะนี่ดิฉันดูแฟนข่าวไทยรัฐทีวีส่วนใหญ่นะคุณผู้ชม
แต่ก็มีไม่โป๊ดูดีมากกว่าก็มีนะ
โป๊ตรงไหนยุคมันเปลี่ยนไปแล้วก็มีเหมือนกัน
ที่อ่านความคิดเห็นคอมเมนต์ในเฟซบุ๊คทั้งเพจของไทยรัฐ
แล้วก็ไทยรัฐทีวีดูบอกว่าจะไม่เหมาะสมซะส่วนใหญ่